คุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาปวดท้องนะ

สักพักหนึ่งมีตาคนส่องเข้าไปผ่านประตู
เธอก็กรีดร้องคนก็วิ่งเข้ามาช่วย
เห็นผู้ชายคนหนึ่งไปแอบอยู่ที่พุ่มต้นไม้นอกห้องน้ำ
สักพักหนึ่งสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นทำคือ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณห้าทุ่มของวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ

ก็เลยไปเข้าในปั๊มน้ำมันปรทตั้งอยู่ริมถนนสายนิตโย
ตะบนธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร

ออกมาแฟนนุ่มที่นั่งรอที่รถชาวบ้านชาวช่องก็ได้ยินเสียงร้องก็วิ่งมา

เห็นผู้ชายรูปร่างทวมวิ่งไปแอบในพุ่มไม้

ตำรวจมาถึง

อะไรก็แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ผมหลับผมนุ่นผมนี่อะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายงวงเงียงวงเงีย

ลุกลุก ลุกขึ้นหน่อย ลุก ลุกเก็บเลยนะ

อะไรนะฮะผมทำไปเพราะว่าขาดสติเพราะว่าผมเมาครับ
นายคนนี้ชื่อว่านายวีรเดชเคราะห์ดีอายุสี่สิบสี่ปี
สุดท้ายโดนแจ้งข้อหาไปก็เมาจริงนะครับ
เมาสุราประพฤติตนวุ่นวายทำการเปรียบเทียบปรับไปนะครับ

คราวหน้าทำอีกเดี๋ยวคราวนี้ได้เปลี่ยนที่นอนนะ